ต่อที่ภูเก็ตนะฮะมีแมวทั้งหมดห้าตัว
มีทั้งแม่และลูกถูกคนร้ายไปวางยาครับ
แล้วมีร่องรอยของการดิ้นอย่างทุรนทุราย
ก็มีการแชร์ภาพนี้แล้วก็สาบแช่งคนทำด้วยนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมมันไปทำอะไรผิดให้ใครก็ไม่ทราบ
นะฮะนางเพชรแซ่เจียอายุห้าสิบแปดปีครับ
แล้วก็นางกาญจนาแสงฮวดอายุห้าสิบห้าก็เป็นแม่ค้าที่ตั้งร้านขายของ
อยู่ที่บริเวณหาดทรายแก้วอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
เขาก็เล่าบอกว่าแม่แมวพาลูกแมวมาอยู่ตรงนี้รวมห้าตัว
ถูกคนร้ายวางยาเบื่อจนตายแล้วก็เอาซากไปทิ้งไว้ริมชายหาด
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าของวันที่เก้าธันวาคมเห็นร่องรอยว่าแม่แมวนะ
อาการร่อแร่ร่อแร่คงพยายามจะเลียลูกให้ฟื้นคือแม่แมวนะ
เวลาลูกลูกหลับก็จะเลียใช่ไหมมันเห็นว่าลูกมันดิ้นทุลนทุราย
แล้วก็จะตายก็จะต้องเลียจากนั้นไม่นานแม่แมวก็ตายตามลูกไป
เป็นตัวที่ห้าครับโดยคาดว่าแม่แมวนั้นต้องดิ้นทุรนทุราย
อยู่บนกองทรายตายอย่างทรมานพร้อมกับลูกนี่แหละครับ
พอเรามาเห็นปุ๊บแม่ลูกเขานอนเรียงนอนนอนเรียงตาย
ตรงนั้นรอยแม่เขาเลียเลียรอยลิ้นแม่เขาเลีย
แล้วก็ไปเห็นหน้าหาดอีกตัวนึงนอนคู่กันตรงนั้นสองตัวไปเห็นหน้าหาดอีกตัว
แล้วตรงนี้อีก ตัวหนึ่ง แล้ว แล้วแล้วพอเดินออกไปเห็นแม่เขาอะ
นอนเหมือนกับดิ้นทุลนทุลายทรายคุกเต็มหน้าเต็มตัวหมดอะ
ประมาณนั้นเลยอะเราก็แมวนี่น่าจะมีเจ้าของ
เพราะว่ามันมีสร้อย ค่ะมีสร้อยแฝนคอ
ไม่เจ้าของหรือใครใครเขาจะเอามาปล่อยหรือว่าใครเขาจะฆ่านอกจากเจ้าของใช่ไหม
เจ้าของก็เหลือเกินไม่ไหวอะแบบเนี้ย
ชีวิตเขาเขาก็รักชีวิตเราเราก็รัก
ถ้าจะเอามาปล่อยก็คือว่าอย่าฆ่าเลยอย่าทำร้ายเขาเลย
เนี่ยก็จากที่แม่ค้าบอกเนี่ยแมวมี เขาเรียกว่า อะไรอะ สร้อยคอครับ เมื่อวานนี้ค่ะ วันนี้เลยนี่ก็
ค่ะ ก็ มีปลอกคอก็แสดงว่าน่าจะมี เจ้าของ ฝังศพเรียบร้อยเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ
มันมีกระดิ่งอยู่เจ้าของอาจจะหมดรัก
วางยาเบื่อทิ้งซะเลยไม่อยากเลี้ยงละห้าตัว
ทำแบบนี้ถือว่าโอ้โหเขาบอกว่ามันคือบาปร้ายแรงมาก

ใครทำนะขอให้รับผลกรรมที่วางที่ก่อเอาไว้อย่างรวดเร็วเลยนะ
หากชาติหน้ามีจริงก็ขอให้แมวที่ถูกฆ่าครั้งนี้เกิดมาเป็นคนแล้วก็
ทำแทนทำคนใจบาปคนนั้นไปอะไรแบบนี้นะฮะ
หลังจากพวกเธอช่วยกันขุดหลุมฝังซากแมวแล้วต่อมาหลานสาวโทรมา
หลานสาวก็มีการโพสต์ภาพและเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโซเชียล
จนมีคนแห่แชร์ไปมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ครั้ง แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นกันมากมายทีเดียว
นะครับคนที่รักแมวอย่างคุณข้างผมเนี่ยคุณอริยาคุณก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา
สะเทือนใจคือสัตว์ทุกชีวิตมันก็รักชีวิตของมันแล้วมาเจอแบบนี้นะคะ